เมื่อวานนี้นะคะแวะไปกองถ่ายกองละครของคุณยุ้ยจีรนันเอมมี่มรกฏค่ะ
กรกรเขาเซอร์ไพรส์ทีเดียวรวบตึงเลยนะคะ
คือคุณเอมมี่มรกฏเนี่ยเกิดเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาผ่านมาแล้วนะคะ

อ๋อเหรอยังสวยอยู่เลย

แต่ว่าสามีคุณพี่เจมส์ให้จิลเวอรี่เด้อ

รวมไปถึงการกลับมาเล่นละครอีกครั้งในรอบสามปีของนางนะคะ
นางบอกว่าสามีไฟเขียวเลิฟซีนได้เลย
เพราะว่าเล่นกับพี่บอยพิษนุอานิงนิรุธนะคะ
รวมไปถึงภาพเซ็กซี่ที่เห็นทั้งหมด

ชอบให้คุณภรรยาเขาสวยแบบนี้เลย
สวยหุ่นดีขนาดนี้ก็อวดหน่อยเถอะ

เพิ่งผ่านวันเกิดไปค่ะก็ปีนี้ก็จะเงียบหน่อย
เราเป็นคนบอกเองว่าปีนี้ไม่ได้อยากได้อะไร
พี่แบบไม่ต้องนะอะไรอย่างนี้ขอแบบเล็กน้อยแค่ปั๊มพอค่ะ

คือสามีชอบให้ นุ่งน้อยห่มหน่อย
ชอบให้แบบว่าหุ่นดีชอบให้ออกกำลังกายค่ะ
เขาก็จะแบบว่าเออแบบขยันจังเลยขยันจังเลย โอ้โห ปัว มาก โอ้สุดยอด เลย เขาบอกว่าหลังคลอดใหม่ๆนี่คุณเจมส์ถ้าลดน้ำเออคุณเอมมี่ถ้าลดน้ำหนักได้คุณเจมส์ให้กิโลละแสน ป่ะเออ้ คราว นั้นอะ ค่ะ ค่ะค่ะโอ ฟาดจริงๆนะคะส่วนของ ขวัญนางไม่บอกนะเป็นใคร